พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดปราจีนบุรีกันหน่อยค่ะ
มันมีสี่แยกวัดใจอยู่จุดหนึ่งที่ไม่มีไฟจราจร
แน่นอนสี่แยกวัดใจทีไร
วัดพื้นทุกทีคราวนี้รถเก๋งชนกับรถตู้รับส่งคุณครู

เนี่ยเสียงเบรกเบรกเอี๊ยดมาแต่ไกล

สี่แยกตรงนี้รถตู้มาทางตรง

เบรกไม่ทันชนกันเต็มแรงแล้วสุดท้ายก็
กระเด็นตกลงไปข้างทางกันทั้งสองคันเลยค่ะ

ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็ต้องรีบวิ่งลงไปช่วยเหลือค่ะ
ตรงนี้คือสี่แยกดงบังถนนเส้นสุวรรณสอนสามสิบสามตัดใหม่

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้ารถเก่งนี่คือด้านหน้าซ้ายเนี่ย
เย็นไปหมดเลยค่ะครับเพราะโดนฟาดเข้าไปเต็มเต็มนะคะ
ตำรวจสภเมืองปราจีนบุรีแล้วก็กู้ชีพดงขี้เหล็กเนี่ย

ก็ปรากฏว่าในรถเก่งเนี่ยมีคุณสมรศรีศรีชนะวัยห้าสิบสี่ปี

ส่งคุณครูโรงเรียนหนองหัวช้างในจังหวัดสะแก้ว
ผู้โดยสารเป็นคณะครูแปดคนค่ะ

กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาแล้ว
รถตู้คันนี้เนี่ยเขากำลังพาคุณครู
จากโรงเรียนบ้านหนองหัวช้างไปอบรมที่จังหวัดปฐุมธานี

ก็อย่างที่เราเห็นภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปไล่ตรวจสอบดูตรงแยกเนี้ยนี่
แยกนี้เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้ว
เมื่อวานเพิ่งเกิดอีกเหตุหนึ่งอันนี้เป็นคลิปของเมื่อวาน
เมื่อวานเป็นกระบะกับรถบรรทุก
กระบะกับรถบรรทุกค่ะ คุณผู้ชมดู
นั่นไง โอ้มันเกิดเหตุบ่อยจริงเมื่อวานเหรอเนี่ย
เมื่อวานเลยค่ะสดร้อนแล้วคือเหตุการณ์ที่เราเล่าไปก่อนหน้า
เป็นรถตู้ครูก็คือเมื่อเช้าห่างกันไม่ถึงหนึ่งวัน
ในเหตุการณ์ครั้งนี้รถบรรทุกก็คือชนท้ายกระบะไปนะ
แต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้เจ็บหนักกันมาก
เพราะว่าไปโดนตอนช่วงท้ายแล้วอะค่ะ
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าขอเถอะ
สี่แยกตรงนี้เกิดอุบัติเหตุรายวันเลย
ช่วยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เอาสัญญาณไฟจราจรมาติดตั้งเถอะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เจ็บเล็กน้อยไง
กลัวว่ามันจะมีอะไรที่มันบานปลายหนักไปกว่านี้ค่ะ